การไปติดตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าเป็นคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งถูกอ่าคนทำร้าย คือทำร้ายซะจนแบบหลอดลมขาดอะ
กระทืบอะนะผู้ต้องหาเนี่ยชื่อว่าในเต้ย นะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วเดี๋ยววันนี้จะตามความคืบหน้าให้หน่อยนะครับ
ไปดูก่อนนะครับก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นายสมนึกขาวผ่องอายุห้าสิบห้าปีเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
จากการถูกนายสุดเขตนินห้อยหรือว่านายเต้ยอายุยี่สิบสองปีทำร้ายร่างกายนะฮะ
ตอนที่ทำร้ายร่างกายแล้วก็เสียชีวิตกันเนี่ยในช่วงเวลานั้นมีผู้ที่เห็นเหตุการณ์อยู่คนหนึ่งนะครับ
ชื่อนายสุวรรณฉิมสัญชาติอายุสามสิบเก้าปี ซึ่งให้ข้อมูลบอกว่า
ช่วงเวลาเกิดเหตุ คือประมาณสี่ทุ่มของวันที่สองเมษายนแต่มีคนไปพบศพเมื่อวานนี้นะ
นายสุวรรณบอกว่าตอนนั้นตัวเองก็กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน เดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้เห็นภาพกันหน่อยนะฮะ
นายสุวรรณระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านบ้านของนายสมนึก ได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะกันก็ขี่รถแวะเข้าไปดู
นายสุวรรณบอกว่าตอนนั้นเห็นนายสมนึกเนี่ยนอนอยู่ที่พื้นแล้วมีเลือดใบกลบหน้าเลย
แล้วก็ที่ปากเนี่ยก็เลือดออกเต็มเลยนะครับ ใกล้ๆกันมีในเต้ยยืนอยู่ก็เข้าไปห้าม
ตอนนั้นนายสมนึกยังพอพูดคุยได้ตามปกติ อืม
แต่ว่าเสียงนี่แหบเลยนะนายสุวรรณบอกนายสมนึกนี่เสียงแหบมาก
ก็เลยอุ้มนายสมนึกขึ้นไปนอนบนแคร่แล้วก็ห่มผ้าไว้ให้ นี่ อืม
ไม่ได้พาไปหาหมอ อืม ค่ะ
ส่วนในเต้ยคนก่อเหตุที่ทำร้ายเขาเนี่ยนะ
ก็เลยเตะแล้วก็กระทืบไปหลายครั้ง
แต่พอเอาวางบนแคร่ห่มผ้าให้แล้ว
เต้ยเนี่ยบอกให้นายสุวรรณขี่รถไปส่งสนามเปตองหน่อย

เขาอ้างว่าไม่คิดว่าจะตายไงคิดว่าแค่เจ็บ
นายสุวรรณก็คงจะคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งในเต้ยที่สนามเปตอง
ก่อนที่วันต่อมาจะมีคนมาพบว่านายสมนึกนั้นเสียชีวิต
แล้วผมก็กลับหลังเข้าไปดูในบ้านเนี่ย แต่ไปเขานอนอยู่แล้วนะเขาก็ทืบเลย ผมก็ไปผลักเขาออก แล้วก็อุ้มเขามาไปนอนที่เตียง นั่งคุยอยู่พักมั้ง คุยกับคนตายเนี่ยเขาว่าเขาได้เป็น
ไล่หมด เดี๋ยวผมก็ให้เขานอน ผมก็พาคนนั้นกลับบ้าน พาไปส่งสนามเปตองเหรอ สนามเปตองเขาบอกที่บ้านเลยถามว่าทำไมว่ากระทืบ
ได้มีแต่ปากแตกอย่างเดียว
เอาผ้าม่าห่มไปพื้น ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ

โอ้ลองเห็นว่าเลือดที่หน้ามันเต็มผมก็ไปบอก
คนให้ผาไปนี่มันไม่เป็นไร
วันนี้ญาติของนายสมนึกก็ไปติดต่อขอรับศพ
ออกจากโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ

พ่อทำงานก่อสร้างทำงานที่เดียวกับนายเต้ยนั่นแหละนะก่อนเกิดเหตุมีคนบอกว่าในเต้ยเสียพนันเปตองหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่มีเงินจ่ายให้เขา
ก็เลยขี่รถมายืมเงินพ่อที่บ้าน

ก็เลยถูกทำร้ายจนนายสุวรรณมาพบ
ซึ่งลูกชายของผู้ตายบอกว่า
เต้ยเป็นคนหัวร้อนโมโหง่าย
ขนาดพี่ชายแท้ของนายเต้ยเนี่ย
เต้ยยังเคยเอามีดไล่ฟันมาแล้ว

เชื่อว่ายังไงพ่อก็สู้ในเต้ยไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะอายุมากกว่า ใช่ ค่ะตัวเล็กกว่าด้วย
สิบห้ากับยี่สิบสอง พ่อก็ตัวเล็กผอมส่วนในเต้ยเนี่ยตัวใหญ่กว่ามาก พูดในทำนองที่เสียหายแบบว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะเขาเป็นคนที่ว่าไม่ชอบไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว ใช่เขาเขาคิดว่าเขาคงอาจจะไม่เป็นไรหรอก อาจจะว่าโดนแบบ ล้มมาอะไรบ้าง
เขาก็ปกติของเขา

พูดจาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าหูใคร

อารมณ์ขึ้นขึ้นง่ายเพราะว่า
วันที่ว่าไปเจอไปเจอพี่ชายเขา

เขาบอกว่าขนาด
ขนาดพี่ชายเนี่ยบางทีว่าทะเลาะกันยังเอามีดไล่ฟัน อืมคือจะหัวร้อนขี้โมโหอารมณ์ขึ้นง่ายก็
ไปไล่กระทืบทำร้ายชาวบ้านเขาไม่ได้
ใช่ค่ะไปขอยืมเงินเขาแท้
จนตายอีกเนี่ย ทำร้ายเขาแล้วก็ไปเลยใช่ไหม พี่สาวของผู้ตายก็บอกนะฮะ
บอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับในเต้ยให้ถึงที่สุดเลย
เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้ว เจตนาบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายน้องชายในยามวิการ

มันติดใจนะเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ว่าไม่เจตนาเพราะว่ามันตั้งใจเลยอะ
ตั้งใจเลยแหละ ตอนแรกก็สันนิษฐานเขาก็สันนิษฐานว่าไม่ได้เจตนานะ ครับ
แต่พอมารู้เหตุผลที่หลังแล้วมันไม่ใช่อะเขามีเจตนาเลยแหละลุงว่าเขามีเจตนาจะบุกเข้าไปเตะถึงในบ้านจนตายเลยเหรอเขาทำผิดแล้วก็ให้เขารับโทษเข้าไป ผลการชันสูตรศพของนายสมนึกนะครับ
รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดระหารน้อยอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
จะสวดศพสามคืนแล้วก็จะชาปนกิจศพนะครับ
ส่วนในเต้ยผู้ต้องหาตำรวจสพบ้านลาด
คุมตัวได้แล้วนะฮะ ค่ะ ตอนนี้ตั้งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย